ดูเรื่องที่หลายท่านรอฟังคำตอบอยู่นะคะ สำหรับผลการสอบสวนงบประมาณ ฮะ
ในการเปลี่ยนป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อค่ะล่าสุดกระทรวงคมนาคมเปิดผลการสอบสวนแล้ว
และแจ้งว่าไม่พบสิ่งผิดปกติค่ะ
ก็มีรายงานว่านายสรพงศ์ภัยทูลพงศ์
รองปลัดกระทรวงคมนาคมในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง

เมื่อพิจารณาตามความเหมาะสมจากขอบเขตงานและราคากลางโครงการ

รวมทั้งหลักฐานและการชี้แจงไม่พบสิ่งผิดปกติ
และเป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพที่ตรวจสอบได้
แต่มีการตั้งข้อสังเกตข้อเสนอเพิ่มเติมนะคะก็คือหนึ่ง
ทบทวนการใช้วัสดุเทคนิคหรือการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีที่ใช้ออกแบบ
ให้มีต้นทุนต่ำการติดตั้งเปลี่ยนชื่อสถานีในครั้งก่อน
ให้พิจารณาใช้ตัวอักษรเดิมที่ติดตั้งอยู่ในปัจจุบัน
ปรับปรุงติดตั้งแทนทำใหม่
และทบทวนค่างานออกแบบซึ่งสามารถปรับลดได้
ส่วนกรณีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีเฉพาะเจาะจงนั้น
เห็นว่าเป็นการใช้ดุลพินิษฐ์ตามระเบียบกฎหมายในกรอบอำนาจหน้าที่
แต่ควรทบทวนวิธีการให้เหมาะสมและสอดคล้องกับพรบจัดซื้อจัดจ้าง
เห็นควรใช้วิธีพิจารณาประกาศเชิญชวนทั่วไปเป็นลำดับแรก
เพื่อให้เกิดการแข่งขันอย่างเปิดกว้าง
อย่างไรก็ตามนะคะผลสอบข้อเท็จจริงได้รายงานนายศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแล้ว หลังจากนั้นใน หนึ่งถึงสอง วันนี้เตรียมส่งรายงานผลสอบพร้อมข้อเสนอแนะเพิ่มเติมไปยังรฟท.ตามขั้นตอนค่ะ